คำแรกอย่างที่บอกไปมาดูที่เรื่องของผลกระทบของไต้ฝุ่นมังคุดกันหน่อย
คุณผู้ชมก็โดนอ่วมภาคใต้เองที่กระบีก็โดนหนักนะครับ
รวมทั้งพยาวเองก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วยครับ
กระแสน้ำไหลเชี่ยวแล้วก็มีสีแดงนี่แหละฮะ
แดงขุ่นข้นทีเดียวนะครับอยู่ที่ลำน้ำเม่าอำเภอปงจังหวัดพยาวนะครับ
เกิดขึ้นหลังจากในพื้นที่นั้นมีฝนตกหนักทั้งคืน
ก็คือของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่สิบสี่นะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปงนะฮะลำน้ำเมานั้นมีมวลน้ำสะสมจนล้นตลิ่งนะครับ
แล้วก็ทะลักเข้าไปที่บ้านดงบ้านมุ่นตำบลปงแล้วก็ยังพบว่าปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
จุดนั้นเริ่มเข้าท่วมไร่นาของชาวบ้านตลอดเส้นทางสายปงเชียงม่วนนะฮะ
บางจุดนั้นมีน้ำท่วมผิวการจราจรสูงถึงห้าสิบเซนติเมตรครับส่วนผู้นำชุมชนก็มีการประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
เตรียมอบพยพขนของเอาไว้บนที่สูงหากเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากก็ให้เตรียมพร้อมเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับ
ก็มีฝนตกหนักในพื้นที่เช่นเดียวกันก็ส่งผลให้น้ำป่าจากภูเขาในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเวียงลอ
แล้วก็หมู่สิบของตำบลสั่นโค้งครับ
บ้านบริเวณของประชาชนในพื้นที่เสียหายไปแล้วกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
ในหมู่บ้านพร้อมทั้งพื้นที่ทางการเกษตร
ส่วนก็ต้องเก็บเอาไว้บนที่สูงนะฮะ
เพราะว่าข้าวของชาวบ้านเนี่ยตอนแรกเขาก็วางไว้กับไล่นาเนอะ

อิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นมังคุดเนี่ยคือตอนนี้รุนแรงมากเลยนะคะ
ส่งผลกระทบกับไทยทั่วทุกพื้นที่เลย
กระบี่เองเนี่ยก่อนหน้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกมา
ประกาศแจ้งเตือนฉบับที่หกนะคะบอกว่า
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ
เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นลมแรงด้วยนะคะ
ทำให้หลายจุดของแหล่งท่องเที่ยวที่ติดทะเลตอนนี้ในจังหวัดกระบี
เริ่มมีการติดทงเหลืองติดทงแดงเพื่อเตือนนักท่องเที่ยว
ไม่ให้ลงเล่นน้ำในช่วงนี้
ส่วนบรรดาผู้ประกอบการเรือนำเที่ยว
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างก็เร่งทยอยขนย้ายนักท่องเที่ยว
ที่อยู่ตามเกาะต่างกลับขึ้นฝั่งอย่างเร่งด่วนค่ะ
ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวบางรายนี่นะคะ
ต้องงดให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวด้วย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่คือนายคมควรขันเงิน
บอกว่าได้มีการออกประกาศด่วนที่สุด
ถึงฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม
เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มคลื่นลมแรง
พร้อมทั้งสั่งการให้ทุกหน่วยงาน
เตรียมพร้อมเรื่องของบุคลากร

เรื่องของยวดยานพานะ
เรือที่จะต้องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
หากเกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องบอกว่า
เตรียมพร้อมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ
อีกหนึ่งจังหวัดในภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบ
ก็คือที่สตูนนะคะที่สตูนฝนตกลงมาต่อเนื่อง
จนเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันสี่อำเภอด้วยกัน
อำเภอแรกอำเภอทุ่งทุ่งว้านะคะน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในพื้นที่หมู่ที่สี่และหมู่ที่แปดของตำบลนาธร
ส่วนที่อำเภอควนกาหลงค่ะน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลอุดัยเจริญ
ถนนหลายสายถูกตัดขาดค่ะทางอบตเองก็ได้อพยพชาวบ้านและผู้ป่วยที่
ซึ่งติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาลในพื้นที่ออกนอกพื้นที่ไปแล้วก่อนหน้านี้
นอกจากนี้น้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์ไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่ที่เก้า
บ้านหนองหอยโข่งตำบลน้ำผุดอำเภอละงู
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเร่งขนย้ายข้าวของออกจากที่สูงนะคะ
ขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัย
และยังไปพบว่าในพื้นที่ตำบลกำแพงหลายจุด
ทั้งโรงเรียนกำแพงวิทยาและถนนบางส่วนมีน้ำท่วมด้วย
อำเภอสุดท้ายนะคะในพื้นที่สตูน
ซึ่งได้รับผลกระทบคือที่อำเภอท่าแพร
น้ำจากอำเภอควนกาหลงไหลเข้ามาในพื้นที่อำเภอท่าแพร
มาท่วมไร่นามาท่วมสวนผลไม้ของชาวบ้านอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านก็ต้องเร่งเก็บเงาะบางรายเอาเรือท้องแบนเข้าไปในพื้นที่สวนเลย
เพราะน้ำมันมาแล้วไงคะต้องเข้าไปเก็บผลผลิตที่จะไม่สามารถเก็บได้
หลังจากนี้ก็ต้องเร่งเก็บก่อนค่ะ
ซุปเปอร์ใต้ฝุ่นมังคุดเนี่ยนะคะตอนนี้ส่งผลกระทบกับฟิลิปปินส์โดยตรงนะคะ
แล้วก็เส้นทางของพายุลูกนี้หลังจากที่ไปถล่มฟิลิปปินส์แล้ว
เดี๋ยวก็จะมาที่ฮ่องกงมาที่จีนตอนใต้
ซึ่งคาดว่าสักประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงวันนี้แหละค่ะ

แล้วก็ตอนนี้ชาวฮ่องกงจีนตอนใต้แล้วก็ชาวเวียดนามตอนบน
เขาเองก็เตรียมรับมือกับพายุลูกนี้
อย่างเรื่องของสายการบินเองเขามีการยกเลิก
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเที่ยวบินด้วยนะคะ
การบินไทยค่ะมีการแจ้งยกเลิกปรับเปลี่ยนการทำการบิน
เส้นทางที่จะเดินทางไปกลับกรุงเทพฮ่องกง
ก็คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากซุปเปอร์ใต้ฝุ่นลูกนี้แหละ
เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนเกรงเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง

และมาตรฐานการบินบริษัทการบินไทยนะคะบอกว่า
พายุใต้ฝุ่นมังคุดกำลังจะพัดเข้าฝั่งฮ่องกง
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติการบิน
บริษัทมีความจำเป็นต้องยกเลิก
ปรับเปลี่ยนเวลาการทำการบินบางเที่ยวบิน
ในเส้นทางไปกลับกรุงเทพฮ่องกง
ระหว่าง สิบห้า ก็คือเมื่อวานจนถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้
หากสถานการณ์พายุใต้ฝุ่นมังคุดกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ทางบริษัทได้มีการเตรียมแผนในการรองรับการเดินทางของผู้โดยสาร
เส้นทางไปกลับกรุงเทพฮ่องกง
โดยจะมีการเปลี่ยนแบบเครื่องบินให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
เพื่อให้สามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารที่ตกค้างจากพายุใต้ฝุ่นมังคุดต่อไปได้นะคะ
อกจากนี้บริษัทได้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียม
สำหรับการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารการบิน
เที่ยวบินไปกลับกรุงเทพฮ่องกง
ระบุวันเดินทางระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้า
โดยจะสามารถเปลี่ยนแปลงการเดินทางได้ภายในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้

สายการบินต่างเขาก็มีการยกเลิกเที่ยวบิน

เพราะฉะนั้นคนไทยในฟิลิปปินส์ที่บอกว่าเกรงว่าจะได้รับผลกระทบ
จากพายุใต้ฝุ่นมังคุดลูกนี้นะคะ
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะให้เบอร์ไว้สักนิดหนึ่งไว้เป็นข้อมูล
คุณผู้ชมสามารถโทรไปสอบถามได้ที่สถานเอกอัครราชทูต
ไทยณกรุงมณิลาของฟิลิปปินส์ค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะนายลีคาซังรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงความมั่นคงของฮ่องกงได้มีการประกาศเตือนให้ประชาชนเนี่ย
เตรียมรับมือกับพายุใต้ฝุ่นลูกนี้
แล้วก็มีการประกาศยกเลิกสายการบินคาเท่แปซิฟิก
เที่ยวบินระหว่างตีสองถึงตีสี่
ช่วงที่ผ่านมาของวันนี้นี่เองนะคะ
แล้วก็มีสายการบินอื่นอีกด้วยนะ
ที่มีการประกาศยกเลิกไปฟิลิปปินส์ไปฮ่องกงไปจีน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็โทรสอบถามได้นะคะ
แล้วก็แอร์เอเชียเองก็ประกาศยกเลิก สามสิบสอง เที่ยวบิน

มีเที่ยวบินที่จะเดินทางไปฮ่องกงไปจีน
วันนี้กับพรุ่งนี้คุณผู้ชมสอบถามได้นะคะ

เพราะว่าแต่ละสายการบินเขาก็เตรียมยกเลิกนะคะ
เพราะว่าเกรงเรื่องของความปลอดภัยของผู้โดยสาร
เพราะว่าพายุลูกนี้มันรุนแรงจริง
ฟิลิปปินส์เองก็โดนฆ่าชีวิตไปแล้วสิบสี่คนนะคะ

เช็คแบบวันต่อวันเลยนะสำหรับเที่ยวบินต่างนะคะ
นอกจากพายุมังคุดแล้วนะคะ

ซึ่งทั้งโลกเขาก็ติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกัน
ก็คือพายุฟอร์เรนซ์นะคะ
ที่พัดขึ้นถล่มพื้นที่ชายฝั่ง
ฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา

ฝนตกในหลายพื้นที่และน้ำก็ท่วมฉับพลันด้วย

ฟิลิปปินส์อย่างที่คุณบอกไปว่ามีผู้เสียชีวิตสิบสี่ศพไปแล้ว
ส่วนที่ฮ่องกงเขาบอกว่าหนักที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีทีเดียวนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ฟิลิปปินส์กันก่อนว่าเป็นอย่างไร

ทั้งลมทั้งฝนทั้งดินโครนที่มันถล่มมา
คือผู้นำของฟิลิปปินส์บอกว่า
คนส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยคืออะไรไหมคะ
ลมมันแรงแล้วมันถล่มบ้านลงมาทับร่างค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือโดนเรื่องของดินโครนที่มันถล่มทับร่างค่ะ
ที่เห็นก็เป็นอนุภาพทำลายล้างเลยนะ
ของไต้ฝุ่นมังคุดที่พัดถล่มทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์นะฮะ
ซึ่งภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าฝนตกหนักมาก

ทำให้บ้านเรือนที่มีโครงสร้างไม่แข็งแรงเนี่ยก็ถูกโอ้โห ลาบเป็นหน้ากลองทีเดียว
แล้วเหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิตที่ฟิลิปปินส์แล้วอย่างน้อยสิบสี่ศพ
แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะสูงกว่านี้

คุณผู้ชมจากชนบทออกไปโลกภายนอกไม่ได้เลย
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ได้ว่าตอนนี้
มีความเสียหายความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
สำหรับการประเมินก่อนหน้านี้นะคะ
ความเสียหายของพายุใต้ฝุ่นมังคุด
เขามีการประเมินว่าถ้าเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส
และจะทำให้ประชาชนมากถึงห้าล้านคนได้รับผลกระทบ
และตอนนี้นะคะหลังจากที่ขึ้นฝั่งที่ฟิลิปปินส์แล้ว
หมายต่อไปของพายุไต้ฝุ่นมังคุด
ก็คือเข้าทะเลจีนใต้ขึ้นไปทางด้านเหนือ
ไปสู่ฮ่องกงและพื้นที่ทางตอนใต้ของจีน
ทางการฮ่องกงก็เลยส่งเจ้าหน้าที่
มาช่วยชาวบ้านขนของหนีน้ำและอพยพประชาชน
อาศัยอยู่ในพื้นที่ด้านต่ำแล้วนะคะ
หลังมีการประเมินว่าพายุไต้ฝุ่นมังคุด
จะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่ถล่มฮ่องกงในรอบ ห้าสิบหก ปี
และจะเข้าสู่ฮ่องกงไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้

ใครที่มีเที่ยวบินจะไปฮ่องกงในช่วงเวลานี้
จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ยนะคะสามถึงสี่วันหลังจากนี้นะคะ
หรือว่าใครมีคนใกล้ชิดอยู่ที่ฮ่องกง
ติดต่อสอบถามให้ดีแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี
ซักซ้อมการพูดคุยกันถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

ค่ะ คือถ้าเกิดว่าตามการคาดการณ์เนี่ยนะคะ
ใต้ฝุ่นมังคุดจะถึงฝั่งฮ่องกง
ก็สักประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงของวันนี้
แล้วก็เดินทางต่อไปที่ทางตอนใต้ของจีน
เกาะไฮลำแล้วก็ไปตอนบนของเวียดนาม
เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางไปจีนไปเวียดนามไปฮ่องกง
ช่วงนี้ตรวจสอบเรื่องของเที่ยวบิน
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วง
ทีนี้มาดูฝากฝั่งของอเมริกากันหน่อยนะคะ
ตอนนี้อเมริกาเองก็เผชิญกับเฮอริเคนฟลอเรนซ์

แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงแล้ว
แต่ก็ทิ้งภาพความเสียหายให้กับชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในรัฐนอตคาโรไลนานะคะ
ตรงนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลย

มีจังหวะหนึ่งที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยสองแม่ลูก
ที่ให้รอดพ้นจากอิทธิพลของพายุลูกนี้
ถึงขั้นต้องคุกเข่าสวดมนต์ขอพรเลยนะคะ
บอกว่าขอให้ประชาชนในรัฐนอตแคโลไรน่าปลอดภัย
เพราะว่าพายุลูกนี้มันมาแรงแล้วก็เร็วจริง
คือฝนก็ตกหนักลมก็แรงนะคะ

ประธานาธิบดีของสหรัฐนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
ก็บอกว่าได้มีการประกาศให้รัฐน็อตแคโลไรน่า

แล้วก็คาดว่าจะลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์

พายุลูกนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ตอนนี้แปดศพแล้วก็ประชาชนเกือบล้านคน

ธรรมชาตินี่เวลามานี่หนักมาก
ไม่มีใครสามารถเอาชนะธรรมชาติได้นะฮะ
ส่วนในประเทศไทยคุณผู้ชมที่รับชมเราอยู่
ก็ส่งไลน์มาขอนแก่นแดดร้อนท้องฟ้าแจ่มใส

แต่สุโขทัยวันนี้หมอกลงเยอะมากจ้า

วันนี้สภาพอากาศท้องฟ้ายังเปิดนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายคุณผู้ชมคอยสังเกตการณ์ไว้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่กรมอุตุคาด
ช่วงบ่ายฝนจะถล่มลงมานะ
กรุงเทพเองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ